คุณผู้ชมครับนับเป็นครั้งแรกนะครับที่กองทุนไทยนั้นขยายธุรกิจเรื่องของการจัดการกองทุนไปยังภูมิภาคอาเซียนครับ
ถือว่าเป็นการช่วยเพิ่มช่องทางทางเลือกให้กับนักลงทุนที่สนใจสามารถลงทุนในแถบภูมิภาคอาเซียนได้นะครับ
เพราะว่าเศรษฐกิจนั้นค่อนข้างเติบโตอย่างต่อเนื่องครับแล้วก็มีอัตราการเติบโตที่มีกำไรแล้วก็จ่ายผลตอบแทนค่อนข้างสูง
ติดตามพร้อมกันพร้อมกันจากรายงานของคุณสรัญญาคงอยู่ครับ
เศรษฐกิจของประเทศในแถบภูมิภาคอาเซียนที่เติบโตอย่างต่อเนื่อง
เฉลี่ยร้อยละ สี่ถึงห้า ต่อปี จากมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของภาครัฐในแต่ละประเทศ
นโยบายอัตราดอกเบี้ยต่ำและการลงทุนในโครงสร้างพื้นฐาน
ทั้งหมดนี้เป็นปัจจัยสำคัญที่เพิ่มความน่าสนใจเข้าลงทุนของนักลงทุนต่างชาติเข้าสู่ตลาดหุ้นในภูมิภาคอาเซียน
ตลาดหลักทรัพย์สิงคโปร์เป็นอีกหนึ่งตลาดหุ้นที่น่าสนใจ เพราะมีอัตราการเติบโตค่อนข้างสูง เมื่อเทียบกับตลาดหุ้นอื่นในภูมิภาค
บริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนของไทย จึงขยายธุรกิจการจัดการกองทุนไปยังภูมิภาคอาเซียน
ด้วยการนำกองทุนวันสต็อกอาเซียน กองทุนแรกของไทยเข้าจดทะเบียนและซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์สิงคโปร์
สิงคโปร์ก็จริงๆก็มีบริษัทที่มีรัฐถือหุ้นเป็นจำนวนมากนะครับเช่นกองในกองนี้ก็จะมีทั้ง เรื่องโทรคมนาคมนะครับแล้วก็เรื่องตัวเครื่องบินก็อยู่ในกองนี้นะครับ
รัฐบาลก็เกื้อหนุนให้ให้มีเศรษฐกิจที่เจริญเติบโตยั่งยืนไปเรื่อยๆนะครับสังเกตได้ว่าตลาดหุ้นสิงคโปร์วันนี้ปีนี้ก็ขึ้นมาประมาณ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับผมคิดว่าในระยะยาวก็ยังเป็น ผู้นำของ เอเชียตะวันออกเฉียงใต้อยู่
ขณะที่ตลาดหลักทรัพย์ของไทยเองมีความพร้อมที่จะรองรับหลักทรัพย์หรือกองทุนของต่างประเทศที่จะเข้ามาเปิดซื้อขายในไทยและพร้อมที่จะสนับสนุนผลิตภัณฑ์ของไทยที่ต้องการจะไปเปิดซื้อขายในต่างประเทศด้วย
สรัญญาคงอยู่ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน